พูดถึงการ ยิงประตูเนี่ยนะครับก็ต้องพึ่งพานะครับทางอาเฟสเนติพงศ์ศรีทองอิน
ซึ่งก็เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนในส่วนของการเป็นโค้ชกองหน้าของทีมชุดนี้
ดังนั้นไปติดตามรายงานจากคุณชูศักดิ์วงทองดี
กับการทำภารกิจให้ทีมไทยนั้นยิงประตูได้เยอะแล้ว
ก็สร้างกองหน้าในส่วนของทีมชาติหญิงมาครับ
คุณผู้ชมอาจไม่คุ้นชินกับลีลาการฝึกสอนฟุตบอล
ของอัลเฟสเนติพงศรีทองอิน

หวนกลับสู่วงการลูกหนังอีกครั้ง
ในบทบาทโค้ชกองหน้าของทีมฟุตบอลหญิงชุดยูสิบเก้าปี
ซึ่งถือเป็นงานที่ท้าทายอดีตจอมถล่มประตูรายนี้อย่างแท้จริง

ที่กำลัง มีทัวร์นาเมนต์อยู่
คือทีมอื่นก็ค่อนข้างที่จะนิ่งแล้ว

ลองมาทำ ยู สิบเก้า ไหม
คือส่วนที่การที่การทำเข้าทำประตู จะเป็นรูปแบบ หรือวิธี ก็คือจะรวมๆกันตรงนี้ คือคือการที่เราหาช่องเราใช้ช่องเป็นประโยชน์เราเจาะเรายิงยิงยังไงมุมไหนต้องใช้ วิธีไหนในการยิงหลังเท้าหรือหรือแปรหรือมงหรืออะไรอย่างนี้ก็คือเนี่ยความหลากหลายในการทำประตู
ยอมรับว่าเบสิกทักษะนั้นไม่ธรรมดา เหลือเพียงการปรับจูนเรื่องของจังหวะการเข้าทำประตูเท่านั้น
ป้อนได้ถ้าไม่มีการฝึกหนัก
อย่างจิราพรมงคลดีและกัญญนัทเชษฐบุตร
ได้พูดถึงศาสตร์ลูกหนังที่พวกเธอได้รับ

ว่าเป็นประโยชน์ในการพัฒนาไปสู่ผู้เล่นชุดใหญ่ในอนาคต
การหม่งการจับบอลอะไรประมาณนี้ค่ะ
พอแกมาฝึกให้ก็โอเคดีขึ้นเยอะเลยค่ะการเข้าทำประตู

แต่แกมาแกให้บอกว่าให้แปรเล่นทางเอาค่ะ
ก็หลายอย่างค่ะการเขาทำแท็กติกทุกอย่างเลยค่ะ
ก็อยากติดมากแต่ต้องพัฒนาอีกเยอะ

ซึ่งหวังว่าในอนาคตจะสามารถสร้างดาวยิง

ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมาครับ